คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดตราด
เขามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่ข้างหน้า

เสียชีวิตสองบาดเจ็บสาหัสสอง
ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็บาดเจ็บตามไปด้วย
ไปดูภาพเหตุการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
โอ้โหความเสียหายเกิดขึ้นเยอะจากเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเขาสมิงสะใหญ่ครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนะครับ
ในการมาตัดชิ้นส่วนของรถ

ที่ติดอยู่ด้านในออกนะครับนะฮะในรถกระบะเนี่ยที่เป็นโตโยต้าเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตสองรายก็คือคนขับชื่อว่าพัชรพลอายุสามสิบปี
นะครับแล้วก็มีนางประสงค์อายุสี่สิบปี
อันนี้ก็คือเป็นแม่ยายของคนขับที่เสียชีวิตอันนี้เสียชีวิตสองศพเลย
นะครับแล้วอีกสองคนก็คือภรรยาของคนขับแล้วก็ลูกชายวัยสี่ขวบ
นะฮะอันนี้รอดแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสรถคันนี้มาสี่เสียชีวิตสอง
บาดเจ็บสาหัสสองนะครับ ส่วนรถฟอร์จูเนอร์คู่กรณีที่ขับรถไปชนเขาเนี่ย
คนขับก็เสียชีวิตคารถเลยชื่อว่านายวุฒิวัฒน์พัฒระทิติกุล
อายุหกสิบเก้าปีนะฮะตอนคนไปเจอทุกคนก็ต้องตั้งสติ
เพราะเขาเสียชีวิตแล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะก็มีรถจักรยานยนต์
พ่วงข้างที่ฟอร์จูเนอร์เขาขับแซงไปตอนแรกเนี่ยเขาโดนเฉียวชนไปด้วย
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยชื่อว่านายรุ่งเพชรหอมเกษรอายุห้าสิบหกปีนะครับ
นายรุ่งเพชรเป็นคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้
เพราะอีกฝั่งหนึ่งอะเขามีกระบะสวนทางมาในเลนของเขาปกตินะฮะ
แล้วก็ไปหักหลบสุดท้ายไปพุ่งชนนะ
ทั้งรถกระบะเองแล้วก็พุ่งชนท้ายรถของลุงแกด้วย
กลายเป็นเหตุสลดเสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสาหัสสอง
ในส่วนของคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็บาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็ให้การกับเราได้อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่
นะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมดูอีกเหตุหนึ่งบ้างนะครับ
อีกเหตุหนึ่งเนี่ยเป็นใหญ่ชนใหญ่ค่ะเกิดที่สมุทรปราการ
คุณคิดดูสิรถบรรทุกน้ำมันปลามาทีนี้ทำยังไงอะ
น้ำมันในรถนะคะสามหมื่นกว่ากิโลกรัมเนี่ยมันไหลนองเต็มถนนไปหมดเลย
จุดตรงนี้คือถนนเทพรัฐตรงช่องทางด่วนขาออกนะคะ
หลักกิโลเมตรที่สิบหกที่บางพลีสมุทรปราการ

ที่เงาอยู่ที่พื้นถนนไม่ใช่ฝนตกนะ
อันนั้นคือคราบน้ำมันทีนี้ทำยังไงอะคะ

เพราะว่าน้ำมันมันมีความลื่นด้วยเดี๋ยวรถขับมาจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันดูสิเอาน้ำฉีดฉีดฉีด
เพื่อชะล้างน้ำมันออกจากผิวการจราจร
แต่มันยากค่ะเพราะว่าน้ำมันมันก็มีความมัน
มันมีความลื่นมีความเหนอะความเหนือความเหนียวอยู่เนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องเอาทรายมาเทเทกลบแล้วก็กวาดซ้ำ
ตอนนี้เปิดช่องการจราจรได้ช่องเดียวเท่านั้น
เลนเดียวเท่านั้นนะคะก็ทำให้รถติดเลยล่ะค่ะ
แล้วตำรวจคิดว่าเดี๋ยวจะเคลียร์คราบน้ำมันต่าง
แล้วก็เปิดใช้ทางตามปกติน่าจะบ่ายวันนี้นะคะ ใช่ครับ
ยังไม่หมดนะฮะอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาครับ
เป็นอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกรถกระบะมา
บรรทุกกระบะมาเตรียมจะไปส่งนะฮะ

ทำให้ไอ้ตัวพ่วงเนี่ยมันพลิกคว่ำกระบะที่เขาบรรทุกมาเนี่ย
คุณผู้ชมข้างบนรถนั้นมีกระบะอยู่สี่คัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวทางโค้งมอเตอร์เวย์ครับ
ถนนเทพรัฐกมสามสิบเก้านะครับหมู่ห้าตำบลบางสมัครที่บางประกงฉะเชิงเทรานะครับ
นายนัทพงศ์ภูลเปี่ยมคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้
ก็บอกว่าโอ๊ยผมขับรถมาจากสมุทรปราการ
จริงแล้วจะนำกระบาดทั้งหมดเจ็ดคันไปส่งที่ลานจอดที่นิคมอุตสาหกรรมเกรดเวย์ฉะเชิงเซา
พอมาถึงตรงนี้มันเป็นทางโค้งอะครับ
จังหวะโค้งดันเอื้อมมือ
คือจะไปเก็บเงินที่เขาเพิ่งจ่ายเงินค่าทางด่วนไปแล้วมันมันตกอะครับ
สุดท้ายพอเอื้อมมือไปเก็บหันกลับมาเอาไม่ทันแล้วฮะ
รถไหลลงข้างทางตัวเองก็พยายามจะหักรถกลับขึ้นมา
แต่มันไม่ทันเพราะว่ารถด้วยความที่มันสูงมันทุก
รถกระบะมาก็เลยพลิกตะแคงลงไป
รถตัวเองก็เสียหายในส่วนของรถกระบะที่บรรทุกมา
แล้วจะไปส่งก็เสียหายเช่นเดียวกันครับ